พอมันร่วงลงมาขวางทางรถไฟแบบนี้

รถไฟขบวนหนึ่งบรรทุกสินค้า
ไปชนกับรถไฟที่เป็นตู้คอนเทนเนอร์เปล่า

จริงมันเกิดขึ้นตอนประมาณตีห้าครึ่งที่ผ่านมา

ใช่ค่ะเพราะว่าสภาพมันอยู่แบบนี้คุณผู้ชม

นั่นน่ะสิเหตุการณ์มันเกิดขึ้นนะคะ

ทีนี้ตำรวจสพบ้านโป่งพอได้รับแจ้งเหตุ

พุ่งชนกับขบวนตู้คอนเทนเนอร์เปล่า

เหตุการณ์นี้ทั้งช่างเครื่อง

ทั้งผู้โดยสารนะคะเจ็บสามเจ็บสามราย

สะโกศินารายอยู่ที่อำเภอบ้านโป่ง
จังหวัดราชบุรีค่ะการช่วยนะ

เอามาตัดทางแล้วก็นำคนเจ็บ

สามคนนี้มีนายสมศักดิ์ไตรเดชาอายุ สี่สิบสี่ ปีคนนี้เขาเป็นช่างเครื่องรถไฟ
นายสุเทพนามสกุลสามพี่น้องอายุห้าสิบแปดปีเป็นพนักงานขับรถไฟ
อีกคนนึงเนี่ยเป็นคนโดยสารค่ะคือนายบวรวิทย์วิชิตกุลอายุห้าสิบห้าปี
ก็เอาตัวออกมานี่เห็นไหมตอนที่ช่วยเหลือแล้วก็มานอนเปรย์แบบนี้ค่ะ
ได้รับบาดเจ็บกันเล็กน้อยแต่ตอนนี้นำตัวส่งโรงพยาบาลบ้านโป่งแล้วนะคะ
ไปตรวจสอบซิจุดตรงนี้โอ้โห นี่เป็นชิ้นส่วนหัวรถจักรนะเนี่ย
แล้วก็มีตู้คอนเทนเนอร์เปล่าเนี่ยมันหลุดออกมาแบบนี้หลุดออกมาจากรางรถไฟค่ะ
เสียหายกี่ตู้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ตู้ค่ะคุณผู้ชม
แล้วพื้นถนนด้านข้างเอาก็เจอเศษชิ้นส่วนอะไหล่รถไฟเนี่ยมันหล่นกระจายอยู่ด้วย
จากการสอบสวนเบื้องต้นเนี่ยรถไฟนี้เป็นขบวนสินค้าที่เจ็ด
ออกมาจากสถานีบรรจุและแยกสินค้ากล่องลาดกระบังค่ะ
จะเอาสินค้าที่บรรจุอยู่ในตู้คอนเทนเนอร์ ยี่สิบ ตู้เนี่ยนะ
ไปปลายทาง ปลายทางอยู่ที่ท่าม่วงกาญจนบุรี
แล้วตอนตีห้าครึ่งน่ะคือขบวนนี้เขาแล่นมาแล้วถึงใกล้ถึงสถานีสะโกศินาราย
ปรากฏว่ารถไฟเลี้ยวขวาออกจากทางหลักแล้วมันก็แล่นไปตามรางบังคับ
ไปเจอกับขบวนตู้คอนเทนเนอร์เปล่าเขาจอดขวางอยู่คุณ
แต่รถไฟมันจะหันหัวแล่นไปตามรางบังคับเนี่ยมันต้องมีช่วงแยกช่วงบังคับราง
นี่ไงคุณสงสัยใช่ไหมว่ามันเป็นไปได้ยังไง
เขาพยายามที่จะบังคับรถไฟให้หยุดแล้วแต่ตอนนั้นมันหยุดไม่ได้จริง
พุ่งอัดเข้ากับขบวนตู้คอนเทนเนอร์เปล่าแบบจังเลยค่ะ
แล้วชิ้นส่วนรถจักรมันก็หลุดไปแบบนี้

กำลังผัดกับข้าวอยู่เลยช่วงตีห้า
ได้ยินเสียงดังแบบบึ้มมันเหมือนระเบิดเลยอะค่ะ

ค่ะ ตอนแรกก็นึกว่าระเบิดแต่มันไม่ใช่
มันเหมือนแบบรถตู้รถไฟมันวิ่งไปแล้วเหมือนระเบิดอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
นี่ฐานีก็วิ่งวิ่งมาอย่างนี้เราก็กลัวเหมือนกัน
แต่เราก็ไม่รู้ว่าเกิดสาเหตุจากอะไร
นี่ไงป้าไม่รู้หรอกว่าสาเหตุจากอะไรแต่เสียงมันดัง
ป้านึกว่าระเบิดตอนนั้นนะฮะ ใช่แต่ทีนี้คุณบุ๊คต้องมาดูนะ
การที่บอกว่ารถไฟเลี้ยวขวาออกจากทางหลักแล้วแล่นไปตามรางบังคับ
ตรงนี้ถ้าเกิดขยายความมันหมายความว่าอะไร
มีเจ้าหน้าที่คอยสับลางเหรอแล้วสับพลาดเหรอหรือว่ายังไง
สับรางผิดพลาดหรือเปล่านะอันนี้ตั้งข้อสังเกตไว้
ใช่ค่ะซึ่งเดี๋ยวทางตำรวจก็จะเชิญนายสถานีรถไฟสะโกศินาราย
ก็คือนายบารมีวิทูลกลชิตมาให้ข้อมูลเพิ่มเติมก่อน
เราจะได้รู้ว่าไอ้สาเหตุที่มันเกิดขึ้นรถไฟชนกันแบบนี้
มันไม่น่าจะเกิดขึ้นแล้วมันมาจากอะไรกันแน่